คุณผู้ชมคะแตะเรื่องลุงพลสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ชาวหมู่บ้านกกอกเขาอยู่กันยังไงจากที่ก่อนหน้านี้
อยู่กันด้วยความอึดอัดอยู่กันด้วยความเหมือนแบบตึงเครียด

วันนี้เห็นบอกว่ายิ้มออกแล้วนะคะเพราะว่ามีกิจกรรมจากป้าแตนกับลุงพล

แจกผ้าห่มให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในหมู่บ้านกกอก
เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างหนาวค่ะ

ป้าแตนก็บอกว่าจริงก็เป็นกิจกรรมที่อยากจะทำร่วมกับเหล่ายูทูบเบอร์

ก็เนี่ยคือป้าแตนลุงพลเนี่ยเขาได้ผ้าห่มบริจาคมาจากแฟนคลับจากพิศนุโลก
แล้วมันมันเยอะเนาะเขามีกันสองคนก็ไม่รู้จะห่มยังไงสิบยี่สิบผืนเนี่ยได้มาสี่สิบผืนนะคะ

ปั่นจักรยานเอาผ้าห่มเหล่านี้ไปแจกผู้สูงอายุนะคะ ครับ
ซึ่งก็มีที่ลุงพลกับป้าแตนไปมอบให้เองด้วย
มีคุณตาขออภัยคุณปู่
ปู่เข็มชัยเทศอายุหนึ่งร้อยสองปี

กับภรรยาคือย่าพิไลลักษณ์วัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
ลุงพลกับป้าแตนเอาผ้าห่มหนึ่งผืนกับฟูกห้าฟุตไปมอบให้
ที่มีฟูกด้วยเพราะว่าคือจริงปู่เข็มแกมีบ้านนะ

อายุร้อยสองปีแล้วแกเดินไม่สะดวก
แกเลยเลือกนอนที่เพิงพัก
ลุงพลก็เลยเอาที่นอนไปปูให้แกนอน

สบาย ซึ่งทั้งสองคนนะคะปู่เข็มกับย่าพิไลลักษณ์ก็ขอบคุณเนาะ

เรามาถึงแล้วนะคะพี่น้อง

มาถึงแล้วบ้านหลังแรกที่เราจะให้นะคะ เดี๋ยวเรามา

ตรงนี้นี่ มาแล้ว

แต่แถวบ้านเราเรียกปูอาดปูอาดเนอะปูอยู่นี่ค่ะ
ไม่ใช่ความสุขความ เจริญอยู่ยืนไว้เย็นเป็นภาษากูกูกูพูดเลย สา ธุ สา ธุ เอาผ้าห่มมาเถอะ น้อยไปหน่อยนะ อ๋อจะผูกสายสิญจน์นะคะ
นี่ค่ะก็จะเห็นว่าเห็นไหมมี
ที่เห็นนั่นไม่ใช่ไม่ใช่ช่างภาพสื่อข่าว ทีวีนะ

หลังจากที่ไปหาปู่เข็มกับย่าพิไลลักษณ์แล้ว

เมตรก็เป็นบ้านน้องชมพู่แล้ว คุณภาคภูมิเคยไปใช่ไหมนี่คุณวิมลวันก็นั่งอยู่ คุณวิมลวัน อ่านั่นอ๋อคุณวิมลวัน อ่า
ก็นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะตาชาญกับยายสมควรเห็นลูกสาวมาหาก็ดีใจนะแล้วก็บอกด้วยว่า
ชื่นใจที่เห็นภาพชาวกกอกมีความสุขยิ้มออกกันสักที ซึ่งป้าแตนพร้อมกับ ครับ
หมู่บ้านทั้งหมดสามสิบสองคนด้วยตาชาญกับยายสมควรก็อวยพรป้าแตนกับแฟนคลับนะ
ว่าก็ขอให้โชคดีขอให้เรื่องเลวร้ายมันผ่านไปเร็ววันก็แล้วกัน
ก็ดีใจ ดีใจ ที่ลูก ได้ได้ทำที่สิ่งนี้มันดี สิ่งที่ร้ายๆที่ผ่านมาก็
ขอให้ มันผ่านไปกับปีเก่า ปีใหม่เข้ามาก็ขอให้มีแต่สิ่งดี กับลูก
กับหลานกับทุกคนนั่นแหละ ส่วนสายบุญที่เอามาแจกคือพนกก็

ผัวมาแจกผ้าห่มวันนี้ขอบคุณที่หลายๆยายก็บอกไม่เป็น
เออขออยู่มันขวัญยืนเด้อเขาโชคดีปีใหม่
ว่ามาแจกก็ดีแล้วว่ะหนาวเท่านี้
หนาว ปีนี้หนาวคักบ่ยาย หนาวคักปีนี้
แตนเอ้ยอันนี้ก็ ป้าอวยพรเธอเด้อเธออยู่ดีเป็นสุขสนุกสบาย
อ้าวนอนรับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือได้แก้ม
โทษโทษหาอย่ามาผ่านม่านหา อย่ามาเบียดมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ที่เอาผ้าห่มมามอบให้คือจริงแล้วเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องดีแหละ

ผู้สูงอายุผู้สูงวัยเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงเหมือนกัน
ถ้าเกิดสมมุติว่าใส่เครื่องนุ่งห่มที่มันอบอุ่นไม่พอเนี่ยก็อันตราย

ในช่วงเวลาที่ทุกฝ่ายก็กำลังรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมจากทางตำรวจ
หลังจากความเคลื่อนไหวทางคดีของน้องชมพู่ล่าสุดที่ผ่านมา
ก็คือญาติญาติบุคคลในครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ย
คุณพ่อคุณแม่เองนะพี่ป้าน้าอาหรือว่าลุงพลป้าแตนเนี่ย
ไปเข้าเครื่องจับเท็จกันมาใช่ค่ะนะครับแล้วก็มีการนำลูกพี่ลูกน้องของน้องชมพู่ที่เป็นลูกชายสองคนของลุงพลป้าแตนเนี่ย
ค่ะ ใช่ ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม หลังจากนั้นก็ต้องรอว่าขั้นตอนจะไปยังไงต่อนะฮะอืม
จากกระแสทั่วไปที่เขาจะบอกว่าเดี๋ยววันนั้นจะมีความคืบหน้าแบบนั้น
นี้จะมีแบบนี้นี่คุณอัจฉริยะก็บอกเอาไว้อยู่วันสองวันแล้วใช่ไหม ใช่สิบวันที่สิบสี่มกราคมก็คือวันมะรืนนี้ค่ะวันพฤหัสบดี เดี๋ยวเจอกัน อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์จะลงพื้นที่ ครับ
เพื่อไปเยี่ยมครอบครัวน้องชมพู่และจะขอเปิดใจกับไทยรัฐทีวีเท่านั้น
เพราะคดีนี้ใกล้มีบทสรุปแล้วที่เขาบอกไว้ว่าเขามีหลักฐานเด็ด
มีพยานคนสำคัญ เขาบอกว่าหลักฐานเด็ดเป็นหลักฐานที่สืบจากขนครับ
บอกไว้แค่นี้รอติดตาม สิบสี่ มกราคมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
ก่อนหน้านี้คุณอาชิระเคยโพสต์ ภาพป้ายบ้านกกอก อืม ใช่
แล้วบอกว่าเดี๋ยวสักไม่เกินสิบห้ากุมภาพันธ์ใช่ไหม
มันจะมีความชัดเจนทางคดี
แต่สิบสี่มกราคมนี้คุณอัจฉริยะจะไปบ้านกอก ใช่ค่ะ
และให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีเกี่ยวกับเนี่ยปมเงื่อนต่างในเรื่องนี้